ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะให้น้ำหนักไปที่บ้านกกอกกันหน่อย

ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานที่ตำรวจได้

อ่าแต่ว่าอ้าวพูดไม่ได้

แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ต้องให้น้ำหนักเพราะว่าศึกรอบด้านเหมือนกันนะคะ
คือเหมือนกับว่าตอนนี้มันหลายเรื่องที่มันถาโถมเข้ามาหาลุงพล
เลยขอไปที่ประเด็นลุงพลก่อนก็แล้วกันเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็มองว่าเออ
ก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสังคมยังจับจ้องใช้คำนี้ละกัน
จะเรื่องลุกป่าไหนจะโดนคดีแพ่งโดนคดีอาญาทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว
นี่พญานาคที่ตั้งใจสร้างก็ดูเหมือนว่าจะไปลุกที่ป่าสงวนอีก

คือลุงพลมีความตั้งใจจะสร้างรูปปั้นพญานาคที่บ้านของตัวเอง

เอออะเดี๋ยวรอติดตามเนี่ยเดี๋ยวให้ติดตามกันเต็ม
มีรายงานสดมาให้ด้วยแต่เดี๋ยวอดใจรอก่อนนะคะ
วันนี้ผบตรเขามีการแถลงมีการพูดคุยกับประเด็นคดีน้องชมพู่
อย่าลืมนะคะว่าประเด็นแรกประเด็นหลักอยู่ที่เรื่องของเด็กหญิงวัยสามขวบที่เสียชีวิตอย่างปริศนา
พบตรยังคงยืนยันนะคะว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินทางขึ้นภูเหล็กไฟไปเสียชีวิตเองได้แน่นอน
พบตรบอกว่าได้เรื่องใหม่ๆได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆมาเยอะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อีกความคืบหน้าคดีตอนนี้เนี่ย

แต่วันนี้ยังไม่ออกหมายจับนะคะ วันนี้ไม่ออกแต่พรุ่งนี้ไม่รู้
อ้าวต้องติดตามวันต่อวันเลยสิ
ถูกต้องค่ะพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ตอบทุกคำถามของนักข่าวในความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะคะ
เพราะว่าผลจับเท็จเนี่ยออกแล้ว โดยเรื่องผลเครื่องจับเท็จที่ตรวจสอบมาทั้งหมด
พบตรบอกว่าตอนนี้ยังพูดไม่ได้เพราะต้องรอผลที่แปลออกมาอีกทีนึง
แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการทางธุรการออกมาแปลผลเป็นรายงานให้พนักงานสอบสวนพิจารณาด้วย
แต่แผนการทำงานตอนนี้เนี่ยเกินไปกว่าที่วางเอาไว้มากกว่าร้อยละเก้าสิบที่ย้ำไปก่อนหน้านี้
แล้วมันก็มีเรื่องใหม่เพิ่มมากขึ้นที่ต้องดำเนินการนะคะ
มีคนถามถามตรงเลยว่าตกลงคนที่เอาเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยในใจของตำรวจไหม

ผบตรบอกขอไม่ตอบประเด็นนี้ว่าคนที่เข้าเครื่องจับเท็จเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า ส่วนจะเอาพยานมาเข้าเครื่องจับเท็จใหม่อีกรอบไหมเดี๋ยวขอหารือก่อน ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตำรวจกำลังทำเนี่ยนะคะ
คือการสืบสวนสอบสวนและก็จะต้องใช้เวลานานเท่าที่จำเป็น

พบตรจะไม่เลิกทำคดีนี้แน่นอน
คนทำผิดต้องเอามาลงโทษให้ได้
แต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
ใต้กฎกติกาที่ประเทศมี
จะไม่ทำอะไรนอกกติกาเด็ดขาด
และจะไม่เลิกทำคดีนี้เด็ดขาดค่ะ

ก็ต้อง มีมีเหตุมีผลไม่ใช่อยู่ดีเราจะทำเองตามอำเภอใจไม่ใช่อย่างนั้นนะ ครับทนายตั้มเมื่อวานบอกว่า
มีพยานสำคัญเรื่องไทม์ไลน์ลุงพลคนหนึ่ง

ตกลงแล้วต้องมีการลื้อพยานใหม่ไหม

คือถ้าเราจะจับใครเราก็ต้องมั่นใจนะครับ
สำหรับแนวทางในการทำคดีนะคะ
ก็เหมือนกับครั้งแรกที่ท่านขึ้นดำรงตำแหน่ง

ท่านยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่า
น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นภูเหล็กไฟด้วยตัวเองได้
ด้วยเหตุผลแปดประการที่ท่านเคยให้เอาไว้แล้วนะคะ
และก็ย้ำอีกว่าวันนี้หมายจับยังไม่ออก
แต่พรุ่งนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ

เพราะว่าเรื่องต่อไปเดี๋ยวต้องเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับลุงพลนะ
เราไม่ได้บอกว่าลุงพลคือผู้ต้องสงสัยหรืออะไรไม่ใช่นะ

เพราะว่าช่วงเวลานี้ณวันนี้ประเด็นหลักๆเนี่ยอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป

แต่ว่ามันเป็นหลายเรื่องที่ลุงพลจะต้องรับมืออยู่ในตอนนี้

อีกหนึ่งคดีที่ลุงพลจะต้องสู้คดีนะคะ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของไม้หน้าบ้าน
รวมถึงการสร้างพญานาค
วันนี้ปทศบุกบ้านเลยอะไปคุมตัวสอบปากคำอะ เออนะคะ

พญานาคองค์ใหญ่ที่สร้างอยู่หน้าบ้านเนี่ย

เพราะถ้าลุกล้ำปุ๊บผิดกฎหมายโดนอีกหนึ่งนะ
นั่นน่ะสิ เอาไปอีกหนึ่งนะคะ

ตรวจสอบการลุกล้ำทางหลวงปรากฏว่าไม่ลุกล้ำนะ

แต่ที่ลุกล้ำคือจุดที่ชาวบ้านเขาจะไปตั้ง
ลักษณะเป็นร้านค้าน่ะ มันลุกล้ำค่ะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คนเห็นแล้วก็เป็นห่วง
เพราะว่าพญานาคองค์ใหญ่มาก
โครงสร้างจะเป็นยังไงนะแข็งแรงมั่นคงดีไหมนะคะ

ลงเสาเป็นอย่างดีลึกลงไปใต้ดินสี่เมตร

ส่วนตัวพญานาคใช้เหล็กข้ออ้อยขนาดหกหุ่น

ปูนมีคุณสมบัติยึดเกาะเป็นพิเศษ
นี่คือข้อมูลของลุงพลที่ให้มาเป็นการยืนยันว่ามั่นคงแข็งแรงไม่ถล่มแน่นอนค่ะ
และลุงพลเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปตรวจสอบ
เอาผิดฐานรุกป่าสงวน ว่าหากการก่อสร้างพญานาคที่สร้างไปแล้วเนี่ย
แปดสิบจะต้องยุติลงหรือถูกทุบทิ้งเสียใจนะเพราะเจตนาคือต้อง
การให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และพอมีสถานที่ท่องเที่ยวคนที่มาเที่ยวมากราบไหว้ ก็จะมาเอาเงินมาให้ชาวบ้านกกอกที่เขาจะตั้งใจขายของไง
ก็เหมือนกับว่าอยากจะช่วยพัฒนาหมู่บ้านด้วยอะเนาะ
นี่คือความตั้งใจของลุงพลนะคะบอกว่าถ้าโอ้โหถ้าให้ทุบทิ้งเขาก็เสียใจนะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะก็จะต้องตรวจสอบว่าพญานาคลุกล้ำไหม
มีจุดไหนที่ลุกล้ำบ้างเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่จากหมวดทางหลวงดงหลวงแขวงทางหลวงมุกดาหารนะคะ
เอาตลับเมตรมาเลยค่ะ รังวัดแนวเขตเพื่อวัดระยะห่างของถนนกับร้านค้าที่ตั้งเป็นเพิงพักร่าง
เริ่มจากหน้าบ้านของลุงพลนะคะ
ปัจจุบันมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่มาตั้งร้านเอาสินค้าเอาอาหารเอาเสื้อผ้าเอาที่ระลึกมาวางขาย
คือเริ่มขายกันแล้วอะเป็นสิบร้าน ทั้งหมดตั้งอยู่ในแนวเขตแขวงทางหลวงค่ะ
โดยเฉพาะร้านค้าหน้าบ้านลุงพล ลุงพลก็เลยบอกโอ้ยท่านถ้าผิดกฎหมายพูดกับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่รัฐนะนะ
ลื้อให้ครับเดี๋ยวลื้อถอนให้ครับเดี๋ยวขยับย้ายออกมาให้มันล้ำเขตถนนเนี่ย
ลุงพลก็จะมาจัดการให้มันไม่ลุกล้ำเขตถนนเนี่ยนะคะ
นายปฏิเวทวุฒิศักดิ์สุขีผู้อำนวยการแขวงทางหลวงมุกดาหารบอกว่า
ส่วนที่ก่อสร้างพญานาคที่เป็นองค์เนี่ยให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบว่ารูปปั้นพญานาคอยู่ในที่ทางที่สมควรไหม
ฟังคำตอบจากท่านค่ะ
ในส่วนที่ก่อสร้างพญานาคนะครับก็ได้ให้เจ้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ก็ปรากฏว่าตัวรูปปั้นพญานาคเนี่ยอยู่นอกเขตทางนะครับซึ่ง
ซึ่งเขตทางดังกล่าวเนี่ยอยู่ห่างจากศูนย์กลางนะครับ
หรือว่าเส้นเส้นแบ่งครึ่งถนนเนี่ยออกไปเก้าเมตรนะครับ
ซึ่งได้ตรวจสอบแล้วว่ารูปปั้นพญานาคเนี่ยนะครับอยู่เลยเก้าเมตรไปครับผม
สรุปแล้วองค์พญานาคไม่ได้ลุกล้ำเขตทางหลวงนะค่ะ
ขยับมาใกล้ถนนอีกนิดนึงเป็นองค์พญานาคเห็นไหมคะ
และส่วนด้านหน้าสุดเลยคือตอนนี้ตอนที่เราไปถ่ายนี่เป็นแฟมภาพนะ
ตอนที่เราไปถ่ายเห็นเฉพาะเป็นการตั้งบูชาแบบนี้แต่ตอนนี้ขึ้นเป็นหลังคาแล้ว
จุดนั้นอาจจะมีการล้ำและด้านข้างซ้ายขวาออกไป
จะเป็นร้านค้าต่างร้านอาหารร้านของที่ระลึกร้านเสื้อร้านผ้าอะไรต่างเนี่ยนะคะ
ตรงนั้นน่ะลุกล้ำเพราะฉะนั้นแล้วนะคะองค์พญานาคไม่ลุกล้ำร้านค้าลุกล้ำ
ลุงพลบอกเดี๋ยวขยับให้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ลุงพลจัดการได้
เรื่องอื่นเนี่ยไม่รู้จัดการได้หรือเปล่าเนาะ
คือทีนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะแต่ณตอนนี้ค่ะตำรวจป่าไม้ยังสอบเข้มลุงพลอยู่นะ
แล้วก็สั่งห้ามสร้างต่อปู่ปาริจิตนาคาราชหรือว่าวังพญานาคที่ลุงพลเขาสร้างอยู่นะตอนนี้
ลุงพลเองก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ก่อนที่จะเข้าไปสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันว่า
ก็ไม่ได้กังวลใจหรือว่าหนักใจอะไรมากก็ยอมรับแหละว่าเราไม่ได้รู้กฎหมายลึกขนาดนั้น
ติดตามบรรยากาศล่าสุดที่สภ.กกตูมจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวเราได้เลยค่ะเชิญค่ะ
กว่าสองชั่วโมงแล้วนะคะที่ลุงพลเข้าไปภายในห้องสอบปากคำของสถานีตำรวจภูทรกกตูม
คดีที่มีการถูกร้องว่าลุกป่าสงวนแห่งชาติค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่อยู่บริเวณด้านหลังนี้นะคะก็จะมีบรรดากลุ่มยูทูบเบอร์นะคะที่มารอให้กำลังใจมารอติดตามสถานการณ์อยู่แล้วก็กว่าสองชั่วโมงแล้วที่ยังคงมีการสอบปากคำอยู่ภายในห้องของสอบสวนของตำรวจภูธรกกตูมค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศช่วงแรกนะคะที่ทางด้านของลุงพลเนี่ยถูกควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพในช่วงที่มีการคุมตัวนะคะทางด้านของนายชัยพลวิภานะคะที่ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารเนี่ยคุมตัวมาถึงที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมด้วยรถตู้ของกรมป่าไม้เมื่อเวลาประมาณสัก สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยลุงพลเนี่ยมีสีหน้าที่เรียบเฉยนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าไม่หนักใจเลยที่หลายๆคดีในตอนนี้มีการรุมเร้าพุ่งเป้ามาที่ตัวเองว่าเป็นจำเลยเพราะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะ
หากทางการจะทุบทิ้งรูปปั้นพญานาคก็คงต้องยอมให้ทำไป
ส่วนตัวไม่ทราบว่าตัวเองจะมีความผิดฐานลุกป่าสงวนหรือไม่
ยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาในการลุกป่าสงวน
ต้องการจะสร้างรูปปั้นพญานาคเพื่อที่จะมอบให้กับจังหวัดเป็นทรัพย์สินของชาติ
เชื่อว่าบารมีปู่ปาริจิตนาคาราชจะคุ้มครองทุกคนค่ะ
ไปฟังเสียงในช่วงที่เดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมค่ะ
ก็คุยกับทนายตั้มไปแล้วครับ
เกี่ยวกับคดีลุกป่า ตกลงทนายตั้มดูคดีลุกป่าด้วย ครับ
ก็มีสองสามอย่างครับที่คุยกันแล้วครับ
จนถึงขณะนี้คือยืนยันว่ายังยังมั่นใจในความความบริสุทธิ์หรือว่าความถูกต้องของตัวเองไหมคะ

ก็ยังยืนยันครับว่าเจตนาผมเนี่ยที่ผมสร้าง ปู่ปริจิตนคราชขึ้นมาเนี่ย
เจตนาคือทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้ว
ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างมาเป็นของตัวเอง
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ เอฟ ซี เขาส่งมาสร้าง
สร้างเสร็จแล้วผมก็ผมก็ต้องให้แผ่นดินไป
เราจะพาไปย้อนดูบูรณาการร่วมกันนะคะระหว่างตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารแล้วก็ตำรวจภูทรกกตูมที่นำกำลังเข้าไปตรวจสอบวังพญานาคข้างบ้านของลุงพล
พร้อมกับมีการยึดปู่ปาริจิตนาคาราชแล้วก็มีการอ่านหนังสือร้องเรียนของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ยื่นร้องต่อตำรวจปตส.
ระบุไว้ว่าห้ามไม่ให้บุคคลใดยึดถือครอบครองทำประโยชน์
ว่าอยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแพ่วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่า
หรือกระทำการใดอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาตินะคะ
โดยนายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารหรือว่ามหสอง
ก็ได้สอบถามลุงพลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างพญานาค
ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติพร้อมกับให้ลุงพลนำชี้จุดต่าง
ที่มีการนำชมบรรยากาศในส่วนของการก่อสร้างพญานาคนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปชมบางช่วงบางตอนนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไป
ตรวจสอบพื้นที่ที่มีการก่อสร้างพญานาคค่ะ
คือเราเราดูแล้วพื้นที่ที่ที่ร้องเนี่ยอยู่ตรงจุดสีแดงนะครับ
จุดสีแดงเนื้อที่สองสองงานกับสิบสามตารางวาครับครับ
ก็ตรงตรงนี้บ้านบ้านบ้านท่านนะอันนี้คือภาพถ่ายตัวปัจจุบันเลยครับ
เนื้อที่ที่มีการสำรวจถือคลอง มันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ
ตัวบ้านท่านมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับมันก็จะเฉียงเฉียงตรงตรงที่จากพญานาคขึ้นขึ้นไปหมดนะครับครับผม
ตัวบ้านตัวบ้านเนี่ยมันยังชื่อนายประดิษฐ์เชื้อคมมา เชื้อคมตาเห็นไหมนั่นแหละครับ ตัวนี้ไม่มีตัวตัวตัวที่ท่านซื้อเนี่ยนะไม่มีไม่มีคนเออไม่มี การสำรวจถือครอง เชื้อคมตา
ในช่วงที่มีการให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ที่บูรณาการร่วมกันในการเข้ายึดพญานาคในวันนี้นะคะ
ลุงพลยังคงมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองแล้วก็ยืนยันว่าที่ดินบริเวณที่มีการก่อสร้างรูปปั้นพญานาค
เป็นที่ดินที่ซื้อต่อมาจากครูที่ตัวเองนับถือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยเป็นการซื้อขายมือเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองซึ่งก็เช่นเดียวกับชาวบ้านหลายๆคนในหมู่บ้านกกอกที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองที่ดินเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งวัตถุประสงค์จุดประสงค์ในการก่อสร้างลุงพลก็ระบุว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นสาธารณประโยชน์
รวมไปถึงต้องการให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดมุกดาหารในอนาคตด้วย
ขณะที่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นนั้นก็พบว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติติดกับลำห้วยบุง
เมื่อเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีที่แล้วนะคะ
ลุงพลได้นำที่ดินมาสร้างรูปปั้นพญานาคความยาว สี่สิบสี่ เมตร สูง เจ็ด เมตร ซึ่งถือว่าเป็นการใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ที่กรมป่าไม้
อนุโลมให้พื้นที่บ้านกกอกนั้นสามารถอยู่อาศัยแล้วก็ทำการเกษตรได้เท่านั้นค่ะ
ตลอดการเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ทางตำรวจภูทรกกตูม
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะก็มีนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแตนนะคะ
ภรรยาของลุงพลมารอสังเกตการณ์แล้วก็มารอให้กำลังใจตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยวช่างภาพของเราจะซูมไปที่บริเวณด้านหน้าของห้องสอบปากคำนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านของนอกจากป้าแตนแล้วนะคะ
มาให้กำลังใจลุงพลแล้วนะคะก็ยังคงมีอ่า
บรรดาพี่ยูทูปเปอร์หลายคนที่ตามติดชีวิตลุงพล
แล้วก็มาคอยให้กำลังใจมาสังเกตการณ์การทำงานของทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ต้องจับตาว่าหลังจากที่เขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ให้ข้อมูลต่างเกี่ยวกับคดีลุกป่าแล้วทางลุงพลนั้นจะมีการให้สัมภาษณ์
กับสื่อมวลชนหรือไม่เพราะว่าวันนี้ทนายความเดินทางมาด้วยค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากสถานีตำรวจภูทรกกตูมค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะ
สรุปนะตอนนี้แยกเป็นสองประเด็นนะคะในเรื่องของการลุกล้ำอย่างเดียวนะ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยฝั่งทางหลวงมาตรวจแล้ว
พญานาคเนี่ยวังพญานาคไม่ได้ลุกล้ำพื้นที่ทางหลวง ค่ะ
แต่ร้านค้าที่ไปตั้งหน้าบ้านลุงพลที่ขายของสิบกว่าร้านอันนี้รุกล้ำต้องย้ายออกนะคะ
แต่ทางฝั่งของป่าไม้เนี่ยเขาบอกว่าตัวพญานาคเนี่ยมันลุกล้ำพื้นที่ป่าไม้
และตอนนี้กำลังสอบปากคำลุงพลอยู่ว่าอะไรยังไงแบบไหน
มีการสั่งระงับการก่อสร้างวังพญานาคแล้วนะตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้ลุงพลก็ยังไม่ได้ออกมาจากสพกกตูมเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละว่าเขาจะใช้เวลานานเท่าไหร่นี่ก็สองชั่วโมงแล้วนะ
ใช่อย่างที่ลุงพลให้ข้อมูลไปเบื้องต้นว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ได้รู้กฎหมายลึกไปขนาดนั้นนะคะและก่อนหน้านี้ก่อนที่ลุงพลเนี่ยจะสร้างพญานาค
ลุงพลบอกว่าไปแจ้งแล้วที่ทางหลวงแล้วก็นึกว่าการไปที่ทางหลวงที่เดียวเนี่ย
เราจะรู้ครอบคลุมแล้วว่ามันไม่ผิดกฎหมายอ่า ไม่รู้ว่าที่ตรงนี้มันซ้ำซ้อนกันระหว่างทางหลวง อ่า
กรมป่าไม้ที่ต้องแจ้งพร้อมกันว่ามันเอ๊ะมันผิดข้อไหนกันแน่
หรือเปล่า ค่ะอ้าวติดตามกันต่อนะคะสำหรับผลการสอบปากคำออกมาเป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะคะ